มาต่อกันที่พัทธลุงกันหน่อยค่ะ

ฝ่ายชายนี่นะเอาปืนยิงขู่ขึ้นฟ้ายิงขู่ขึ้นฟ้า
พ่อตาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์หลายต่อหลายครั้ง

ได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วก็เสียงปืนรัวไหม
คลิปเนี่ยคือเป็นวงจรปิดของเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดติดกันนะฮะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็นั่งปรุงอาหารอยู่นอกบ้าน

นัดค่ะแล้วหลังจากนั้นเจ็ดนัดยังไม่พอดังต่ออีก

ถ้าคุณฟังดีได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงไหมพ่อ

แล้วหลังจากนั้นมีเสียงรถรีบขับออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสองทุ่มยี่สิบหกมกราคม
ที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสี่ หมู่หก
ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินพัทธลุงค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายเจริญพรยิ้มเที่ยง

ลุงไข่คุณลุงไข่อายุหกสิบสองปีแล้วค่ะเป็นเจ้าของบ้าน

นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่แล้วก็พร้อมกับปืนขนาดจุดสามแปด
ใช้ยิงนายสุธิพงศ์ชุมรักอายุยี่สิบเก้าปี

ยิงเข้าที่หน้าอกทะลุด้านหลัง
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ปรีดายิ้มเที่ยงอายุหกสิบเจ็ดปี
ภรรยาของลุงไข่เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนี่นะลูกเขยขับรถกระบะเข้ามาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินเข้าบ้านไปหยิบปืนลูกซองยาวออกมา
วางที่แคร่หน้าบ้านแล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้า
อุ้มลูกคนเล็กออกมาจากบ้านด้วย
ทีนี้นางฉีเมียในมั้งนี่นะ
หรือว่าลูกสาวของคนก่อเหตุเนี่ย
เดินตามออกมาเพื่อจะเอาลูกคนเล็กคืนกลับเข้าบ้าน
ก็มีปากมีเสียงกันเป็นประจำทะเลาะกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะ
ไอ้เจ้าลูกเขยนี่นะก็ใช้อาวุธปืนยิงกราดไปทั่วเลย
ลุงไข่พ่อตาคนก่อเหตุเนี่ยนะก็เลยออกมาดูแล้วก็ต่อว่า
ทำไมเวลาโมโหเนี่ยมึงเป็นอะไร
มึงชอบยิงปืนมึงเป็นอะไรนักหนา
ทีนี้ค่ะไอ้เจ้าลูกเขยคนตายนี่นะ
ถามมากใช่ไหมพ่อก็เลยหันกระบอกปืน
ยิงใส่ลุงไข่พ่อตาแต่เดชบุญไม่โดนลุงไข่ค่ะ

ลุงไข่ก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านหยิบปืนออกมายิงใส่ในมั้ง
ลูกเขยนี่แหละเสียชีวิตค่ะ มันป้องกันตัวเพราะว่ามันยิงอยู่ตั้งหัวไม่กล้าไปเอาปืนมันจะยิงตายก็ได้
เพราะว่าตรงนี้ปืนบอกยาวตั้งอยู่บอกกันปืนยาว มันมาตั้งอยู่ตรงนี้บอกกัน ก็มันนั่นถึงที่มันตื้ออยู่บอกนั่น อันนี้ ซึ่งต้องว่าต้องว่าผมมันไม่ป้องกันตัว
หลังที่อาจจะตาย ไอ้คืนนั้น คือมันก็ป้องกันตัวเลย
ภรรยาของ พ่อตา
เขาก็บอกว่าเขาเข้าข้างผัวเขานะ
ถ้าผัวไม่ยิงสวนผัวเขาก็ตายเหมือนกัน
ยิ้มเที่ยงหรือว่า ภรรยาของผู้ตาย
แล้วสามีมาที่บ้านมากับเพื่อน

พยายามจะอุ้มลูกชายคนเล็กวัยหนึ่งขวบไปด้วย
ทีนี้คุณบุ๋มด้วยความเป็นแม่เนาะ
เอาลูกฉันไปฉันก็ไปทวงคืนสิปรากฏว่าผู้ตายก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วก็ทำอะไรต่อยเข้าที่หัวเธอเนี่ยตุ๊บตับตุ๊บตับเลยพร้อมกับชักปืนจะยิงใส่เธอ

เสียงปืนที่ดังรัวเนี่ยคือสามีเธอเนี่ยผู้ตายเนี่ยยิงกราดยิงไปมั่วซั่วเลย
แล้วก็เป็นจังหวะที่พ่อของเธอลุงไข่เนี่ยออกมาเห็นพอดี
โอ้โหลูกสาวเรากำลังโดนทำร้าย เลยดวนปืนกันนะคะคุณผู้ชม
นิสัยสามีเธอบอกว่าโอ้โหเป็นคนอารมณ์ร้อนมาแต่ไหนแต่ไรเลย
แล้วเธอก็โดนสามีนะชักปืนออกมาจี้หัวเธอต่อหน้าลูกเธอเคยมาแล้ว
โดนทำร้ายร่างกายเป็นประจำเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเหมือนที่ระบายอารมณ์
เป็นเหมือนสนามอารมณ์ของสามีมาโดยตลอดค่ะ
เรื่องนี้คนที่น่าสงสารสุดเลยคงจะเป็นคุณบุ๋มนี่แหละค่ะ
เพราะอะไรสามีก็ตายส่วนพ่อล่ะ
นายเจริญพรลุงไข่ถูกตั้งสามข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตโอ้โห
แล้วก็ยิงปืนซึ่งใช้เดียนระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน
เบื้องต้นทราบว่ามีการขอประกันตัวไปแล้วนะคะในหลักทรัพย์ สามแสนบาทค่ะ

มันเหมือนเรื่องในครอบครัวจริงเนอะพี่ ใช่
เมื่อกี้ที่เชอรี่บอกคุณบุ๋มเนี่ยน่าเห็นใจที่สุดนะครับ
คนหนึ่งพ่อคนหนึ่งผัว แล้วจริงแล้วคือผัวเป็นพ่อของลูกอีก ถูก อืม
เนี่ยแล้วไม่รู้ว่าการดำเนินคดีครั้งนี้มันจะจบยังไงด้วย
ไม่รู้ว่าพ่อของคุณบุ๋มจะต้องถูก จำคุกหรือ เปล่า ลูกก็เด็กน้อยนะ